ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งนะครับมาจอดรถกระบะ
แต่จอดเนี่ยนะฮะคืออยู่ริมถนนสี่เลนเลยหวัดเสียว
บุรีเบื้องต้นนะครับ ได้แจ้งชุดสายตรวจ มาวสี่นะครับ
นอนอยู่กลางถนนครับพี่ เดี๋ยว เข้าข้างทางก่อนไหมนอนอยู่อยู่กลางถนนอยู่กลางถนน
ไหวไหมไหวไหม มามาผมประคองเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชน รถมาเยอะเลยเนี่ย
พี่ครับไหวไหมเดี๋ยวลุกลุกลุกก่อนฮะอยู่อยู่กลางถนน
อยู่กลางถนน อยู่อยู่กลางถนนเลย อ่ามาเดี๋ยวผมผมประคองผมประคอง
ก็ผมทำตามทุกอย่างแล้วไง ก็บอกว่าเมาไม่ขับผมก็จอดแล้วไง
แต่พี่พี่อย่าลงมานอนแบบนี้ครับโอ้โหคุณผู้ชมอันตรายจริง
ตำรวจสายตรวจสพธวัฒน์บุรีครับไปตรวจสอบเหตุผู้ชายหมดสติ
นอนอยู่ข้างรถกระบะริมถนนแจ้งสนิทนะครับสายเสรภูมิร้อยเอ็ด
หน้าปั๊มก๊าซนะครับหมู่ห้าตะบนอุ่มเมาส์นะครับ
อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาพบว่า
จุดเกิดเหตุเป็นถนนสี่ช่องจราจรผู้ชายคนนี้นอนหมดสติอยู่ไหลทางฮะ
ใกล้กันพบรถกระบะตอนครึ่งสีเขียวไฟหน้ายังเปิดอยู่เลยนะครับ
แต่ดับเครื่องนะนะฮะอยู่ไหลทาง เปิดประตูรถฝั่งคนขับเอาไว้
แล้วก็ไปเรียกผู้ชายคนนี้ตื่นเถอะพี่มันอันตรายเหลือเกินพี่นอนแบบนี้นะครับ
แล้วมันมืดอะไม่มีไฟส่องมาเดี๋ยวรถที่ผ่านไปผ่านมาก็ทับพี่เอา
เรียกอยู่นานจนกว่าชายคนนี้จะตื่นขึ้นมาฮะงวงเงียงวงเงีย
ก็พูดจาวกไปวนมาคล้ายคล้ายคล้ายคนเมา นางสาวขอไปครับ
นางระดมพรจันทรสาขาเล่าบอกว่าเธอเนี่ยมาจากอุบล
จะไปร้อยเอ็ดพอมาถึงจุดเกิดเหตุมันมืดนะตรงนี้นะครับ
มีแค่ไฟสว่างเพียงบางจุดเท่านั้นพอเจอรถกระบะจอดอยู่ไหลทางนะครับ
ก็เปิดประตูรถฝั่งคนขับนะฮะแล้วก็เห็นชายคนดังกล่าวนอนหมดสติ
ไม่รู้สึกตัวอยู่ข้างรถกระบะแต่เธอเป็นผู้หญิงอะ
ไม่กล้าลงไปดูหรอกโอ้โหแต่ยังใจดีนะ
โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาช่วยเหลือครับ
มาจากอุบลพี่ก็เลยเห็นรถคันนี้จอดเอ๊ะคนทำไมนอนอยู่ตรงนี้ก็เลยโทรแจ้ง
ครับ โทรโทรแจ้งทางหมายเลขไหนครับ ย่านรถส้น
หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งเนอะ โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหม อะไรคะ
ครับผมก็เจ้าหน้าที่ก็มารวดเร็วอยู่เนอะมา
มาที่เกิดเหตุรวดเร็วครับ ก็ถือว่าก็มาช่วยเหลือได้ทัน
ดีกว่าที่จะเกิดเหตุร้ายใช่ไหมครับ ค่ะใช่ค่ะใช่
เราเป็นพลเมืองดีผ่านทางมาเนี่ยเราก็เราก็คือจอดดูอยู่

ใช่ใช่ค่ะ ครับ คือปกติเราเห็นมันมันดูมีพิรุษเนาะ
เห็นคนนอน ใช่ใช่กลัวเป็นอะไรอย่างนี้นะนะ
โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ร้อยตำรวจเอกณัฐพัฒน์นะครับ
แก้วขอนแก่นท่านเป็นร้อยเวรป้องกันปรับปรามสพธวัฒน์บุรี
ก็พาตัวชายคนนี้ไปไปพักก่อนพี่พี่ต้องพักก่อนพักก่อน
ไปพักที่โรงพักก่อนได้สติก็ประสานญาติให้มารับตัวกลับไปครับ
ถ้าทิ้งไว้อย่างนี้ก็อันตรายจริง นะคะ ใช่ฮะ